ใช่แล้วค่ะเอามาต่อกันที่หนุ่มเพชรกรุณพลกันบ้างดีกว่านะคะ
นักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่ที่ขอพักม็อบแต่ไม่พักรักนะคะคุณผู้ชม
ล่าสุดโผล่มาร่วมงานวงสวงละครค่ะงานนี้ก็ต้องอัปเดตกันหน่อยเรื่องการงงการงานนะคุณ
ซึ่งพี่เพชรเนี่ยบอกเรื่องที่โดนแบนงานเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะ
เหลือละครเรื่องนี้เพียงแค่เรื่องเดียวเท่านั้นแต่ทำใจเอาไว้แล้ว
ซึ่งตรงกันข้ามกับงานแสดงก็คือธุรกิจร้านอาหารย่านราชบุรณะนะคะ
กลับมีลูกค้ามาอุดหนุนมากมายไก่กองส่วนเรื่องความรักกับแฟนสาวรุ่นน้องที่เพิ่งจบมหาวิทยาลัย
อายุห่างกันยี่สิบเอ็ดปีตอนนี้ยังคงแฮปปี้ดีแล้วก็ไม่ได้เลิกกันนะจ๊ะ
โดนปลดงานอื่นที่ไม่ใช่งานนี้สิคะ จริงมันไม่ได้กระทบกับงานเนอะ
จริงมันไม่ได้กระทบหรอกแล้วเราก็เข้าใจนะว่าที่เขาอยากให้เราพักอะ
เพราะว่าจริงเขาก็กลัวว่ามันมีทั้งคนเกลียดคนชอบอะเนอะพอเรื่องการเมือง
เขาก็ไม่อยากจะได้รับผลกระทบนั้นก็พักงานไว้ก่อน

ไม่เลยตอนที่เขามาบอกเราก็แบบเข้าใจครับเข้าใจเพราะว่าเวลาที่พูดถึงเรื่องการเมือง
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนมันย่อมมีผลกระทบแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็พอเป็นบริษัทใหญ่เขาก็เป็นห่วงว่าแบบภาพภาพลักษณ์ของบริษัทอาจจะมีปัญหา
ร้านเห็นบอกว่าคนไปแน่นมากนี่เขาไปดูคุณเพชรหรือยังไงคะ ไม่ใช่
ไม่ใช่คือช่วงจังหวะก่อนหน้านี้มีเพจมารีวิวด้วยและเพจที่มารีวิวเนี่ยมีคนตามเป็นล้านเลย
ช่วงประจวบเหมาะกับเรื่องที่ไปชุมนุมด้วยมันก็เลยกลายเป็นสองเด้งเข้ามาเลยคนก็เลยค่อนข้างเยอะน้องเรียนจบแล้ว
ก็ให้เวลาเขาได้ไต่ตรองหน่อยว่าการที่ตกนรกเนี่ยมันลำบากขนาดนี้ยังจะอยากอยู่ไหมก็รักกันดีก็รักกันดี

ก็ถ้ามีข่าวดีจะรีบบอก